งูงูมันมาแล้วเขาเชื่อว่า

เรื่องนี้ยังไงดีอคติได้ไหม
อันนี้มีทัศนคติที่ดีค่ะ
เพราะว่างูเข้าบ้านทีไรเนี่ยโอ้โห

แล้วคุณดูงูที่ผมพูดถึงมันห้อยอยู่อย่างนี้ครับคุณผู้ชม

อยู่ตรงรั้วเนี่ยครับคุณผู้ชมครับ
แต่ชาวบ้านเขาเชื่อเพราะเขาดูแล้วเนี่ย
ราวกับว่ามันจะ มันจะมาขออยู่กับเจ้าที่เจ้าทางศาลพระภูมิหรือเปล่า

งั้นถามสารพระภูมิสิเจ้าที่เจ้าทาง จะยอมให้งูมาอยู่ด้วยไหม
ถามสารพระภูมิ อ้าวก็ชาวบ้านก็คิดอย่างนั้นนี่
ถามเจ้าที่เจ้าทาง เออเป็นไงล่ะ
เขาไม่สบายใจงูเหลือมมันมาเลื้อยแล้วก็มัดตัวเองอยู่กับเสาแบบนี้
ขนลุก ดูดิ ไม่ง่ายนะครับ ไม่ง่ายเลยครับ
ที่จะเอางูตัวนี้ออกมา
คุณดู งูเหมือนเต้นโพแดนเหมือนกัน

เลย น้องใบตองช่างคิด
แต่คุณดูงูมันเลื้อยไปที่แขนแล้วมันลัดหมุนติ้วอย่างนี้
พี่กู้ภัยเขาต้องมีฝีมือนะครับ
เท่าที่ดูเท่าที่เห็นเนี่ยน้องหนูอย่าไปทำตามใช่ไหม

กว่าจะจับแล้วก็คลี่คลายตัวมันออกมาได้นานอยู่นะครับ
แล้วตรวจสอบพบว่าความยาวของมัน

ไม่น้อยแล้วสามใบแล้วดูหัว

ต้องล็อก อันนี้พิธี การจับ เขานะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันแว้งมา

ไม่งั้นมันหันหน้ามามันฉกเขาให้
บางคนบอกอุ้ยงูเหลือมงูหลามฉกก็ไม่เป็นไรหรอก

โดนฉกทีถ้าเป็นงูเหลือมไม่ก็งูหลามเนี่ย

ฟันมันเรียงลาวกับใบเลื่อย นะ

เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะฮะว่ากันไปเรื่องของความอันตรายและได้ทำการจับงู
ความยาวงูเป็นที่เรียบร้อยขั้นตอนต่อไป ยังไง
เจ้าบ้านฮะได้ทำการจุดทูปเสียงทาย
นี่มันขั้นตอนอะไรครับเนี่ยเนี่ยฮะ
ใส่ถุงปุ๋ยแล้วเดี๋ยวไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติใช่ไหม
เนี่ยเจ้าบ้านเขาบอกว่าขอจุดทูปมงคลเสี่ยงทายก่อน

ไม่งั้นมันจะจบข่าวนี้ไม่ได้
มันจะไม่สมบูรณ์แบบ มันจะไม่สมบูรณ์แบบ
ถ้าอยากจะจบแบบแฮปปี้เอ็นดิ้ง
เมื่อเจองูเจ้าหน้าที่กูภัยจับงูไปแล้ว

แล้วมัน happy ending ไหม แล้วลองดูซิว่าเป็นยังไง
ถามว่าจะแฮปปี้ไหมอ๋อย่า

เอางี้ละกันจะแฮปปี้หรือเปล่าเราไม่รู้

ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย

คุณย้ำชื่อบ้านเขาสามรอบแล้วนะ
มันมีบ้านเลขที่อยู่ตรงนั้น กลัว